คุณผู้ชมครับเมื่อวานเกิดเหตุสลดที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
จากว่ามีเครื่องบินเล็กของนักบินซึ่งเป็นผู้พิการ

แต่จังหวะนั้นนั้นเครื่องบินขัดข้อง
แล้วก็ตกลงไปกระแทกพื้นทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้
แล้วก็นักบินเสียชีวิตเลย
เขาอยากสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้พิการว่าถึงแม้ไม่มีขา
แต่เขาสามารถจะเป็นนักบินบินรอบโลกได้เหมือนคนทั่วไป
ใช่แล้วเขาบอกด้วยว่าเขาอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่อาจจะพิการหรือไม่พิการก็ได้แหละ
ให้กล้าออกไปเดินทำตามความฝันแล้วก็คว้าความฝันของตัวเองมา
ซึ่งเขาทำได้ เขาทำได้แต่ว่าจังหวะที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เป็นคลิปที่มีคนถ่ายเอาไว้ได้ เขาทำได้
ไม้ลอมเบิกอายุหกสิบปีนำเครื่องบินเล็กบินมาเขาดัดแปลงมาสำหรับคนพิการ
เนี่ยฮะอยู่ในวงกลมสีแดงนะครับ บินจากเชียงใหม่จะลงจอดที่สนามบินบางพระจังหวัดชลบุรี
จากคลิปจะเห็นว่าตรงและกำลังจะร่อนลงที่ลันเวย์
คืออีกนิดเดียวค่ะก็จะแตะพื้นดินอยู่แล้ว
แต่จู่เครื่องบินมันหันแบบซ้ายแบบกระทันหัน
มันปัดออกอะค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะจังหวะเนี้ย มันปัดแล้วมันก็ตกลงไปแล้วก็กระแทกพื้นเกิดเพลิงลุกไหม้ทำให้ไม้ลมเบิกเสียชีวิตทันทีนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายโมง
ครึ่งของเมื่อวานครับจุดที่ตกนั้นเป็นถนนเลียบทางรถไฟพื้นที่หมู่หกตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี นะฮะโดยขณะเครื่องกำลังจะลงที่สนามบินเครื่องบินของไม้เนี่ยมาลำแรก
ต้องบอกแบบนี้ว่าเขาบินมากับเพื่อนสามลำทั้งหมดเดินทางมาสี่คน
ในจำนวนสามลำมีสองลำซึ่งนักบินเป็นผู้พิการเหมือนไม้ลอมเบิก
นะครับทีนี้เพื่อนคนไทยของไม้เดินทางมาถึง
เพราะไม้เนี่ยนัดมาเจอที่สนามบินตอนบ่ายสองโมง

แล้วไม้เนี่ยกำหนดการเครื่องลงคือบ่ายโมงครึ่ง
เพื่อนเดินทางมาถึงตกใจมากอ้าวทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
ทำไมเครื่องบินถึงตกเพราะว่าไม้เพิ่งจะนัดว่าเจอกันที่นี่
แล้วก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์สลดนี้ขึ้นมานะครับ
เมื่อ สามสี่ วันก่อนเขาพักอยู่ที่เชียงราย
แล้วเมื่อเช้าเนี่ยจริงจะมาเมื่อวานเมื่อวานอากาศไม่ดี
เพราะว่ารู้ว่าเขาเป็นลาวาเข้ามา อยู่ที่นี่ถึงวันที่ถึงวันที่สองครับ อยู่ที่นี่กี่วันครับ วันที่สองแล้วก็ไปเชียงใหม่
บอกว่าไม้จะบินมาลงที่สนามบินที่บางพระ
ซึ่งเป็นสนามบินของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะครับ
แต่เครื่องเกิดขัดข้องซะก่อนสุดท้ายก็กลายเป็นเหตุสลด
ขณะที่นางสาว พัฒนินนทรสุขเจริญซึ่งเป็นชาวบ้านในจุดเกิดเหตุที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยจังหวะที่เครื่องบินตกได้ยินเสียงดังสนั่นมาก
วิ่งไปดูพยายามช่วยแต่ว่าช่วยไม่ได้เพราะว่ามันมีเพลิงไหม้ด้วยนะครับ
ไปฟังเสียงของผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะฮะ
ไม่เห็นนะคะเพราะอยู่ในบ้านแต่ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงเหมือนอะไรสักอย่างดังแล้วตามมาด้วยหม้อแปลงระเบิดประมาณ
เสียงเหมือนหม้อแป้งระเบิดประมาณหกครั้งจากนั้นแล้วเราก็ออกมาดู
มันเป็นควันดำพอเป็นควันดำก็เลยเดินไปดูใกล้ใกล้
คราวนี้คุณคุณรอปภที่เขาเฝ้าตึกอยู่เขาก็บอกว่าเหมือนเครื่องบินระเบิด
เราก็บอกไม่ใช่หรอกมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ทิศของเครื่องบิน
แต่ถ้าพอเดินไปใกล้มันกลายเป็นเครื่องบินจริงๆเราก็เลยไลฟ์สดตอนนั้นเพราะว่าแจ้งแจ้งอะไรไม่ทันเลย
เพราะว่ามันเป็นควันดำแต่มันยังไม่ทันเป็นเพลิงอะค่ะ
เราก็เลยอยากจะช่วยเขาแต่พอเข้าไปใกล้ประกายไฟทั้งหมดมันก็บุ๊บขึ้นมา
มันก็ไปช่วยเขาไม่ได้
ทางด้านของพลตำรวจตรีนันทชาติสุภาพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีเปิดเผยว่าสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยต้องมีการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
โดยต้องร่วมกันตรวจสอบพร้อมกับสำนักงานการบินพลเรือน
ขณะที่ภาพวิดีโอที่มีผู้บันทึกเอาไว้ก็จะเห็นว่าเป็นจังหวะที่เครื่องนั้นกำลังเสียหลัก
นะฮะแล้วก็เลี้ยวซ้ายแบบกระทันหันโดยสาเหตุต้องรอผลการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญซะก่อน

ใช่ค่ะเพราะว่าเนี่ยคุณผู้ชมระดับเนี่ยไม่กี่เมตรเนี่ยแต่ นิ

ขณะที่นายปีมาลากุลณอายุทยานะครับเป็นนายกสมาคมสโมสรการบินพลเรือน
บอกว่าทางสมาคมไลออนกำลังสนับสนุนนะฮะสนับสนุนให้กับคนพิการได้ขับเครื่องบินเหมือนคนปกติ
ซึ่งมีการออกแบบเครื่องบินมาสองลำให้คนพิการสามารถบินได้
โดยแม็กลอมเบิร์กออกเดินทางจากสวิสเตอร์แลนด์ก่อนที่จะมาถึงประเทศไทย
โดยเป้าหมายของไม้กับเพื่อนคือต้องการบินไปรอบโลกเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้พิการ
ซึ่งถ้าไปดูโพสต์ล่าสุดของไมค์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ
เขาโพสต์ภาพพร้อมภาพถ่าย ยี่สิบสอง ภาพเป็นภาพถ่ายจากเครื่องบิน
โพสต์ไว้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม แล้วก็เขียนบรรยายยาวเหยียดเลยเนี่ยค่ะ
เป็นเหมือนบันทึกการเดินทางของเขาเขาบอกว่าเขาออกเดินทางกันเนี่ยวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ซึ่งคือวันคริสต์มาส
เขาบอกว่าบางคนอาจจะมองว่าวันนี้ต้องอยู่กับครอบครัวเป็นวันสำคัญ
แต่สำหรับเขาแล้วเนี่ยมันคือวันแรกของการเดินทางที่น่าจดจำ
แล้วเขาก็บรรยายความสวยงามและความสุขของเขาที่ได้อยู่บนท้องฟ้าในการที่จะได้บินผ่านเส้นทางต่างๆ
บังกลาเทศผ่านพม่าเข้ามาที่ไทยทิวทัศน์สวยงามเขาบอกว่ามันไม่น่าเชื่อเลยกับคนพิการอย่างเขาที่ประสบอุบัติเหตุเมื่อ ยี่สิบแปด ปีก่อน
เขาบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้นั่งกินพายเนื้ออร่อยๆกับกาแฟหอมๆรสชาติดีในวันคริสต์มาสแต่ต่อให้ย้อนเวลากลับไปอีกกี่ครั้ง
เขาจะไม่ยอมแลกช่วงเวลาของวันนี้
และประสบการณ์การบินนี้กับวันไหนๆหรืออะไรก็ตาม โอ้โห
แล้วในโพสต์นะเขาอธิบายความสวยงามของ ท้องฟ้าเมืองไทยโอ้โหทิวทัศน์
เขาเล่าแบบละเอียดมากนะคุณผู้ชมว่าวันนั้นเนี่ยท้องฟ้ามันใส
วิวทิวทัศน์ภูเขาสวยงามหมู่บ้านบนยอดเขาที่เขาเห็น
หรือว่าจะเป็นแม่น้ำสายยาวที่คดเคี้ยวไปตามทาง
ทิวทัศน์ระหว่างพรมแดนของพม่ากับไทย
คือเขาเล่าไว้หมดอย่างแบบโอ้โหมันเราฟังเองเรายังรู้สึกประทับใจเลย
ผมเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ไม้ได้สร้างแรงบันดาลใจเกิดขึ้นแล้ว

ที่อยากทำตามความฝันอยากจะเป็นนักบินหรือทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองฝันเอาไว้
แม้คุณเป็นคนพิการคุณก็ทำได้
แล้วคนปกติคุณก็ต้องทำได้เช่นเดียวกัน

ก็ต้องเสียใจกับครอบครัวของคุณไม้ลมเบิกด้วย